สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
จะบอกว่ารุ่นนี้แล้วเนี่ยไม่ผ่านการดูดวงมาเลยนี่มันก็ไม่ได้นะ

ถูกต้องอย่างน้อยปีละหนก็ยังดี
ต้องมีเออก็ต้องมีเห็นไหม
เกิดวันที่ยี่สิบหกธันวาคม
พอสอเกิดและเวลาเกิดก็เป็นเรื่องปกปิดเอาไว้แล้วกันนะไม่ต้องเปิดเผย ค่ะ
วันที่เกิดเนี่ยอยู่ราศีธนู
แต่ตามเวลาเกิดลักษณะสถิตราศีพิจิก
เพราะเกิดก่อนสว่างไง
ถ้าเกิดหกโมงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นก็ธนู

แต่ที่เกิดเนี่ยก่อนสว่าง
มันก็ลักษณะและจุดเกิดอันแท้จริงก็อยู่พิจิก

ตามพื้นดวงชะตาเนี่ยคนเกิดราศีพิจิกเป็นคนมีลักษณะดังต่อไปนี้
พี่ม้าออนภากฤษฎีก็พิจิกถูกต้องไหม

พี่ตุ๊กดวงตาก็พิจิกคนพิจิกมีลักษณะต่อไปนี้หนึ่ง เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง สอง
มีดวงตาดุคมมีอำนาจพี่ตุ๊กดวงตาพี่ม้าทุกคนเป็น งี้หมด สามมีชีวิตครอบครัวที่แปลกแตกต่างไม่สามารถใช้ชีวิตคู่ได้อย่างปกติอย่างที่ควรจะเป็น อืม
ไม่สามารถที่จะแต่งงานและครองชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแบบตลอดอมตะนิรันดร์การต้องแยกกันต้องห่างกันต้องจบกันมีชีวิตคู่แปลก อืม
นี่คือชีวิต หรือสถิติของคนเกิดพิจิก
ตามพื้นดวงเนี่ย ดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิก ก็คือคุณบุ๋มเนี่ย คือดาวอังคาร
อังคารเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนลาพะก็แปลว่าเป็นจริงๆแล้วเป็นคนที่ขยัน ไม่อยู่นิ่ง
มีชีวิตที่โลดผลแบบแปลกมาตั้งแต่ในวัยเริ่มต้นชีวิต
ข้อต่อมามีดาวพฤหัสบดี อยู่ในเรือนสุภะ ไอ้อันนี้แปลกนะ
แปลว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนและมีความสุขมีความเจริญมากกว่าอยู่เมืองไทย

และดาวพระฤหัสบดีเป็นมหาอุดเนี่ยแปลว่าอะไร
เป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมาก
ไม่ใช่เป็นคนที่โง่เป็นคนที่ฉลาดมาก
ตั้งแต่การเรียนการเรียนรู้ในเรื่องราวต่างเป็นคนอัจฉริยะคนหนึ่งเลยทีเดียว
แล้วในดวงชะตามีพุทธกับศุกร์ร่วมกันในพื้นดวงชะตาพุทธกับศุกร์อีกคู่
อย่าดูเบาว่ามัวเมาเสพสมจนสมสาร
เสน่ห์กับคนต่างเพศเสน่ห์กับคนเพศเดียวกัน
ทั้งสามารถเป็นดาราที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ได้เป็นที่ครองใจของคนมหาชน

ตราตาตรึงแต่ไม่เข้าใจว่าถึงเวลาหนึ่งเนี่ยนะแม่เนี่ยแม่เป็นคนแม่ห่วงมาก
เขาจะต้องเป็นคนแม่รักแม่หวงและแม่ในอีกความหมายคือประชาชน
ประชาชนก็จะจดจำเขาได้ แต่ไม่เข้าใจอยู่ๆทำไมถึงหายไป
อยู่วันหนึ่งหายไปตั้งยี่สิบปีเนี่ยนะแปลกมากเลยเพราะในดวงชะตา
มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะแปลว่าเป็นไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
มันแปลว่าชีวิตมันก็ ประสบความสำเร็จนะ
ทั้งทั้งที่ยังดังอยู่ด้วยนะประสบความสำเร็จอยู่นะแล้วอยู่ๆก็ไป
สงสัยค่ะอาจารย์ค่ะตะกี้อาจารย์บอกว่าดวงไม่มีบ่งบอกเลยคะว่าหนูจะออกจากวงการช่วงนั้น
มันไม่มีหรอกเป็นเรื่องการตัดสินใจของคุณเอง

เพราะว่าคุณไปในขณะที่คุณยังมีชื่อเสียง

พูดตรงเหมือนกับว่านึกเองถึงได้ถึงได้ตัดสินใจไปเองได้

ก็เหมือนกับมันเป็นปิ้งในความคิดของมาว่าเรา

ถึงจุดอิ่มตัวไงตัวเองเหมือนกับผู้หญิงวัยสามสองอะนะตอนนั้นเนี่ยก็นึกว่า
อายุมากแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้ว

เราอยากเรียนต่อเมืองนอกด้วยคือเป็นความฝันตั้งแต่เด็ก

ก็เลยคิดแค่นี้ค่ะแล้วก็ตอนนั้นอยากเสิร์ชด้วย

จริงเขาเป็นลูกผู้หญิงคนเดียวที่บ้าน

ใช่แต่คุณแต่พี่ชายเสีย ก็เลยเป็น ก็เหลือแค่เขา

เขาเป็นคนเจ้าชู้ โอ้ยคุณพ่อเจ้าชู้มาก เพราะฉะนั้นเขาจริงเหรอ เออเออ
กลัวว่าเหมือนคนโบราณนะว่ากลัวจะมากรรมสนองกรรมลูก
ได้อยู่แต่โรงเรียนราชินีอยู่ราชินีแล้วก็มาต่อเขมะก็หญิง
หลังหกโมงเย็นบางทีนะเราก็วัยรุ่นนะเนาะ

โดนอีกกอดอกต้องโดนกอดอกแล้วก็โดนตี
ดูดิพ่อเข้มงวดขนาดนี้ในที่สุดก็เป็นดาราจนได้
ถ้าเป็นไปตามดวงทำไมทำไมถึงแบบ
ความเป็นดารามันฉายแววตอนไหน
มันฉายแววมากในพื้นชะตาเดิม

อันนี้สุขเนี่ยเช่นดาวสุกเป็นเกษตร
ศุกร์เป็นราชาโชคศุกร์เป็นมหาจักร

เพราะว่าพ่อเองก็ไม่น่าจะปล่อยให้ลูกสาวไป

เพราะในรุ่นนี้ต้องเรียกว่าเต้นกินรำกิน
ใช่ในโบราณคุณพ่อจะไม่ชอบคุณแม่ด้วยอะไรอย่างนี้

คนที่ทำให้เรารู้ว่าเราหน้าตาดีคือพี่แอม

ว่ายน้ำแล้วเราก็นั่งทำผมแห้งอยู่ตรงหน้าห้องเรียน

แล้วพี่แอมกำลังเดินตามหาน้องๆหน้าตาดี
มาถือป้ายสีเทาเพราะพี่แอมเป็นเป็นประธานสีเทาใช่ไหม
เขาก็มาถึงบอกน้องๆตะกี้เห็นน้องผู้หญิง

พี่หนูมองไม่เห็นพี่แอมหนูตัดสั้นมาก

ก็นางเป็น นักเรียนนาง เป็นเด็กเรียนนางเป็นเด็ก เรียน สั้นมากเด็กเรียนอะไรไม่ได้เรียนเลยอ่านนิ ยาย ไม่ใช่ใส่แว่นใส่แว่นแกล้งเรียนแกล้ง เรียน

พยายามจับเราแต่งตัวเซ็กซี่แต่เด็ก

นะแล้วก็ตัดตัดตัดตัดแล้วสั้นจู่แค่นี้
กระโปรงสั้นแค่นี้เองแล้วก็เป็นยางยืดอย่างเงี้ย

ไม่ต้องมองให้เดินตามคนข้างหน้าเข้าไป

มองไม่เห็นโอเคอะโอ เคอะ แล้วก็โดนถ่ายรูปเยอะ เออเออ

อืมฉันก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ

อ๋อ แต่ฉันเปรี้ยวได้เหมือนกันนะเออเออเออ

เปรี้ยวเริ่มเปรี้ยวตอนอ่าหลังจากที่อ่า

ก็ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์อันนั้นก็เริ่มรู้

มีเสน่ห์นะจากรุ่นน้องก็มาให้ให้

คราวนี้มีใส่คอนแทคคราวนี้เราเริ่ม เห็นตัวเราแล้ว

เพราะว่าตั้งแต่เด็กเขาบอกไปเรียนดนตรียังไม่ได้ พ่อยอมไหม

จำได้เลยที่ดังที่สุดเราก็เลือกเรียนที่นั่นใช่ไหมคะ

พอรู้ว่าเขาดุไงเขาบอกเลิกเรียนซะ
เขาบอกอาชีพเต้นกินลำกิน
นั่นแหละเรา ก็เลยแบบ ไม่ ยอมอันก็ก็เลยแบบ แล้วก็บอกคุณแม่คุณแม่ ก็ช้างเท้าหลังผู้ใหญ่ไม่ยอม ผู้ใหญ่ไม่ยอมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่กล้าช่วยเรา
เราก็เข้าใจนะผู้หญิงไทยโบราณเนี้ยจะจะไม่ค่อยกล้ามีปากมีเสียงกับสามี
ทำให้ตอนนั้นคิดเลยว่าถ้าฉันโตขึ้นฉันจะเป็นตัวตัวเอง
ฉันจะไม่ยอมเป็นเช้าท่าหลังให้ผู้ชายคนไหนมาบงการชีวิตฉัน

จุดเริ่มต้นของความแกร่งของนาง ใช่
คือรู้สึกว่าและฉันจะไม่เลือกผู้ชายแบบพ่อ

เพราะว่าชีวิตคู่หรือชีวิตครอบครัวเนี่ย

และอะไรที่ทำให้พ่อยอมที่จะเข้าวงการ?

ห้า ใช่ คือจากชีวิตคุณหนู
มาอยู่ดีก็มา พบกับสภาวะล้มละลาย
ใช่ค่ะก็เนี่ยคือก็มาจากการเล่นพนันเนี่ย
อาจารย์บอกอาจารย์บอกว่าเขามีดาว ดาวจะพระจันทร์ใช่ไหม

พันธุเป็นอริกับดวงชะตา
ว่าพันธุเป็นอริคือคนเกิดลัคนาราศีพิจิก เจ้าเรือนภพพันธุคือราศีกุมเนี่ย คือราหู ราหูในดวงชะตาเป็นอริแก่ดวงตัว แต่ได้ตำแหน่งเป็นเป็นเทวีโชคมันตีความหมายได้ว่า เป็นครอบครัวเป็นอริกับตัวเองหมายถึงว่า ใอืม นขณะที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยจะไม่ค่อยมีความสุขแต่พระจันทร์เล็งจุดเกิดเนี่ยมันตีความหมายว่าแม่ หรือ ญาติ
เป็นสตรี หรือเป็นผู้หญิง ย่ายายป้าน้าที่เป็นผู้หญิง รักทีนี้ไอ้พันธุเนี่ยแปลว่าพ่อและแม่เป็นอริไปแล้วแปลว่าแม่ตัดทิ้งก็ต้องเป็น ป้าย่ายาย รักใคร่เลี้ยงดู และมีเมตตาสูงต่อตัวคุณบุ๋ม ถูกต้องค่ะตอนนั้นเนี่ยล้มละลายคุณป้า มีฐานะเขาก็เลยรับครอบครัวบุ๋มมาไปดูแลก็ คือให้ให้คุณพ่อแม่ไปอยู่ที่สกลที่อืม อืม

ได้ลงแพรวอะไรอย่างนี้แล้วแต่ละคนที่มาประกวดนี่คือนักศึกษาสถาบันดังๆทั้งนั้นเลย
คือครอบครัวดีๆทั้งนั้นเลยที่จะที่จะเข้ามาอะไร
ตามดวงของเขาคุณพ่อครอบครัวล้มละลาย
แต่น่าจะเป็นจุดกำเนิดใหม่ให้กับดาวในวงการบันเทิงหรือเปล่าฮะ
คือมันอยู่อย่างเดียวว่า ดวงชะตานี้เกิดมาเพื่อเป็นดาว
หมายความว่าหนึ่งมีพระจันทร์เล็งจุดเกิดย่อมเป็นที่รักของปวงมหาชน
มีดาวสุกเป็นมหาจักรสามีราหูได้ตำแหน่งแม้ว่าเป็นอริกับตัวเอง
นี่ไงทำให้ผุโผล่คือราหูเนี่ยเป็นดาวตัวแทนของมายาและบันเทิง

ก็หมายถึงว่าแทนที่มันจะได้เกื้อกูลต่อในความเป็นไป
แต่บางทีบางเวลาก็คิดเอาเองว่า

ทั้งที่มันน่าจะเป็นเวลาที่จะสามารถต่อไม้ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ถ้ายังอยู่นะฮะ
ก็คือเนี่ยคือมันเป็นพื้นชะตาเขาที่เกิดเราจะเป็นดาว
พอเป็นปุ๊บเท่านั้นแหละสิบสาวแพรวได้ได้เล่นละครเลยหรือเปล่าเล่นหนัง ตอนนั้นยัง
ตอนนั้นได้ถ่ายแบบใช่ไหมคะขึ้นปกแพรวสุดสัปดาห์
เป็นการมาเรื่อยๆของ เราแล้วแล้วแล้วละคร แล้วถ่ายเซ็กซี่มันมาเถียง ใช่ หลังจากนั้นประมาณ

ก็มาประกวดดาวไม่มาประกวดดาวรุ่งช่องสามก่อน แล้วก็ได้ติดหนึ่งในสิบ
แต่ว่าปีนั้นคนที่ได้คือคนที่ได้ผู้ชนะคือพี่เปิ้ลหัทยาเกษสัง

จึงได้สนิทกับพี่เปิ้ลแต่ตอนนั้นเพราะเรียนการแสดงด้วยกันต้องหกเดือน

ใช่อย่างนี้ก็เลยแบบว่าเลยเลยสนิทกับคุ้นเคยกับพี่เปิ้ลเขาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพี่เป็นน้องกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเนี่ยฉายแสงก็คือเวลาได้รับเลือกเอ่อ
รับบทแม่นาคพระโขนงอันเนี้ยที่ฉายแสงจริงๆว่าตั้งแต่นั้นมาก็เลยอยู่วงการ
มีงานทำทุกวันจนสามสิบสองเลยตัวเอง
เริ่มจากมาอยู่ดีมาเล่นแม่นาคได้ยังไงบอกว่าแม่นาคเนี่ย
คือไอ้ดวงนี้ ราศีพิจิกเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างอะ

ตัดขนหมาจนซื้อบ้านได้แถวเบฟรี่ฮิลล์เหรอฮะ

มี
มีผู้ชายไหม ดวงดวงมีผู้ชายคือคือเยอะ

ผู้ชายคนไหนเป็นหนังสือที่แบบไม่กี่หน้าอ่านชึบชับปุ๊บจบเออเบื่อ
แต่ถ้าเกิดต่อไปแล้วจะมีเราแล้วทำให้ฉันต้องทุกข์มากขึ้น

อาจารย์ใช่เลยเนี่ยหนู